ทีนี้ไปดูเรื่องของเชียงใหม่หน่อยก็แล้วกัน
นี่ก็หัวร้อนเหลือเกินครับคือตอนนี้เนี่ย
พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เองก็เป็นพื้นที่สีแดงนะ
แม้จะไม่ใช่สีแดงเข้มแต่ก็พื้นที่สีแดง
เมื่อคืนนี้ชาวบ้านแจ้งตำรวจบอกโอ้โหพี่
ที่ตำรวจช่วยมาดูหน่อยเขาจับกลุ่มนั่งกินเหล้ากันเนี่ย
ตำรวจไปถึงเจอยังไงบ้างลองไปดูคลิปก่อนนะครับ
ตำรวจกันทั้งนั้นแหละ ตอนนี้เขามีปัญหาใครมึงทำงานตรงนั้นบ้างไหม เนี่ยเนี่ยที่ทำเนี่ย มึงมึงมึงมึงมึงโดนใส่ดูสายตามึงกลัวกูกลัวมึงไหมเนี่ยฮะ
แมสแล้วใส่แล้วไงอะเพราะว่าพวกโควิดอะมันแพร่จากทุกพวกเราที่ไหน
มันแพร่จากพวกโอ้ยรอบเมืองกันทั้งนั้นอะ ไอ้คนที่มันแพร่ตอนแรก
กันเนี่ยฮะ คือทุกคนจะเป็นบ้ากันอยู่แล้ว

คืออ้างกันไปนู่นเลย

จะมากีดกันอิสระเสรีภาพอะไรยังไง
พวกผมไม่ใช่คนแพร่โควิดนะ
คนแพร่โควิดเขาอยู่ที่อื่นอยู่รอบนอกนู่น
แล้วไปบอกเนี่ยรู้ไหมสังคมเขารู้สึกยังไงกับตำรวจ

ใช่ คือโทษไปเรื่อยไม่ได้ดูตัวเองว่าตัวเองทำอะไรอยู่
คืออันนี้ผมไม่ได้แก้ตัวแทนตำรวจนะ

คือสังคมเนี่ยเขารู้สึกกับตำรวจที่ตำรวจที่ประพฤติตัวไม่ดี

แต่ตำรวจที่เข้ามาจับคนที่มั่วสุมอย่างนี้เนี่ย
กวดขันมาดูให้กับชาวบ้านเนี่ยเป็นหูเป็นตาแทนชาวบ้านเนี่ย
อันนี้เนี่ยสังคมเขาชื่นชมนะฮะ
ใช่ค่ะคือพวกคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยไง
จะมารวมตัวมั่วสุมมันเสี่ยงจริงต่อการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอะ
แม้คุณจะบอกว่าก็ผมไม่ได้ติดนี่

แต่มันก็มารวมตัวกันแบบนี้ไม่ได้ยังไงก็เสี่ยงอยู่ดี
แล้วดูดิแมสเมิร์สก็ไม่ใส่สักคน
คือจะมารับประกันอะไรว่าผมไม่ติดโควิด
ยังต้องตรวจกันทุกสามวันห้าวันเลยชุดตรวจเร่งด่วนเนี่ยนะ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยตำรวจสพเมืองเชียงใหม่นะครับไปตรวจสอบนะฮะ
ชาวบ้านเขาแจ้งบอกว่ามีคนไปมั่วสุมนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ที่
แถวฝั่งตรงข้ามอนุสวรีสามกษัตริย์
ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่กลางดึกเมื่อคืนนี้ เนี่ย ค่ะ
พอไปไปตรวจก็เจอสภาพอย่างนี้ครับสุดท้ายก็ต้องควบคุมตัวไปนะครับทุกผู้ชมครับ
มีเหล้าขวดหนึ่งเปิดเพลงเสียงดังด้วยนะในกลุ่มหกคนเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงนะฮะ
เราไปคุยกับตำรวจที่ไประงับเหตุนะครับ
เป็นดาบตำรวจสองนายของสพเมืองเชียงใหม่นะครับ
ดาบตำรวจมงคลเสมอเชื้อ
และดาบตำรวจพันศักดิ์บุญโต
เดี๋ยวไปฟังตำรวจหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ใจเลย ปรี่เข้ามาหาชี้หน้าตาตำรวจนะครับใครจะเชื่อมึงใครจะนับถือตำรวจยุคนี้ มึงมีอำนาจมาตักเตือนกูเหรอ

ก็อยากให้อย่าเอาการเมืองมาเกี่ยวข้องนะครับ
ให้รู้จักแยกแยะ
ส่วนคนที่ไปต่อว่าตำรวจเนี่ยนะ
ที่มีหกคนเนี่ยคนที่แบบใส่ใหญ่เลยเนี่ย
ชื่อนายพึ่งบุญใจเย็นอายุสามสิบห้าปี

มีคดีในพื้นที่สพเมืองเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ตั้งแต่เก้ากรกฎาคมปีหกสาม
ตอนนั้นเป็นเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์

เอาปากกาเมจิกไปขีดเขียนตามป้ายต่าง
เขตเทศบาลนครเชียงใหม่มีคนโทรแจ้งนะครับ
แล้วยังมีคดีต่างอีก
แล้วเมื่อคืนเนี่ยก็ก่อข้อหาอีกนะ
ก่อคดีก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องดูหมินเจ้าพนักงานไป
เรื่องการไปดื่มสุราในที่ห้ามดื่ม
ฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อด้วย
คุมตัวได้แล้วนะครับวันนี้ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่

เห็นข่าวตัวเองก็คงจะน่าจะสำนึกได้นะคะเห็นข่าวตัวเองแชร์อยู่ในโลกออนไลน์
เห็นคนมานำเสนอข่าวแบบนี้กลับไปบ้านโอ้โหไม่รู้จะบอกลูกบอกหลานยังไงดี